เมนูโปรดของหนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

อยากรู้ไหมคุณผู้ชมว่าคนหล่อเนี่ยเขากินอะไรถึงได้หล่อบาดจิตบาดใจขนาดนี้
มาค่ะจะมาเล่าให้ฟังคุณผู้ชมค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราไปล้วงเมนูโปรดของพระเอกหนุ่มคนนี้มาให้ฟังกัน

เขาเล่าให้ฟังว่าเมนูโปรดของเขาเนี่ยง่ายมากเลย

อะไรก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะบอกว่าชอบมากคิดอะไรไม่ออกบอกก๋วยเตี๋ยวเรือได้เลย
หนึ่งสัปดาห์เนี่ยน้องบอกว่าต้องหาเวลาไปกินให้ได้สักหนึ่งถ้วยอะ
แล้วด้วยความที่เจ้าตัวเป็นคนชอบกินชอบกล้าลองชิมไปซะทุกอย่างค่ะคุณผู้ชม
เชื่อไหมว่ามีเมนูหนึ่งที่ทำให้หนุ่มหล่อใสอย่างกระทิงเนี่ยประทับใจคือเมนูอะไรรู้ไหมจ๊ะ

เนื้อสดจิ้มแจ่วนี่แหละค่ะ

เข้าไปสักทีนึงค่ะหลังจากนั้นแหละกระทิงบอกโอ้โหแซ่บค่ะพี่ถูกใจติดใจจนยกนิ้วให้ไปเลยจ้า

เล่นละครอีสานไปเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ไปลองซอยจุ
ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยกล้ากินนะพอกินไปกินมา
มันอร่อยแต่คือวัตถุดิบที่เขาเอามามันสด

แล้วเขาก็ ทำให้กินอร่อยมากเลยนะครับอร่อยจริงอร่อยจริง
สำหรับผมมันเหมือนเรากินอะไรนะปลาทูน่า
เนื้อวัวมันจะแบบสดหน่อย
เป็นเนื้อสดเลยนะคะ
หลายคนชอบนะเป็นเมนูที่ช่วงนี้กำลังมาเลยนะซอยจุนะคุณผู้ชม

บอกเลยว่าสองคนนี้เนี่ยเขาชอบไม่เหมือนกันนะ
เมนูโปรดของลุงเต๋อก็คือเมนูเส้นแบบทุกชนิดเลย
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยก๋วยจับยวน

ส่วนน้องใหม่เห็นสวยหรูดูแพงแบบนี้

กะเพราไก่ไข่ดาวแม่ ทำไมเรากินแล้วเราไม่สวยเหมือนใหม่อะงง กินง่ายจังเลยลูก
พี่เต๋อเนี่ยเขายังบอกอีกด้วยนะคะว่าเรื่องกินนี่แหละนะเป็นเรื่องเล็ก
ที่ทำให้มีพลังขึ้นมาจากความเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย
ที่สำคัญวันไหนแฟนอารมณ์ไม่ดีเมนูดีสักหนึ่งจานก็ทำให้วันนั้นราบรื่นได้เหมือนกัน
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่เต๋อกันหน่อยจ้า
มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งที่หาได้ง่ายมาก
คือเหมือนบางทีผมแนะนำเลยบางทีแบบคนเครียดๆอะ
กินอะไรเข้าไปอร่อยดีขึ้นเยอะเลยครับ
ง้อแฟนเนี่ยซื้ออาหารอร่อยให้เขาเนี่ย
ก็สำเร็จเยอะเหมือนกันนะบางทีอะ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าเขาไม่ถึงขั้นงอน
แต่เขาก็จะเป็นแนวแบบสมมุติว่าวันนี้ผมจะไปนัดเจอกับน้องใหม่อะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบ มีมีอาหารอร่อยอะไรอย่างนี้มันก็
มันก็จะวันนั้นก็ได้ค่อนข้าง smooth ก็จะดีเริ่มต้นดีอะไรอย่างนี้ใช่

ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ใช้ได้กับทุกบ้าน
บ้านที่ฉันก็เป็นเอ๊ะอะทุเรียนเต็มบ้าน
ของโปรดไงอารมณ์ไม่ดีเมื่อไหร่จกทุเรียนมากินหาย
คุณตามด้วยมังคุดแล้วกันนะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมันเลอะแล้วมันแบบมามาทั้งสวนไง มันจะร้อนใน มันจะร้อนใน
เมื่อกี้แอบแซวพี่เต๋อนิดนึงได้ไหม คบคนคุณใหม่เนี่ยแหมนะ หน้าตาเนี่ยหล่อขึ้น เออนะคะ อืมหล่อโอป้ามากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ
สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทาง
อนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวี